ดูแล้วเนี่ยเขาว่ากันว่ามาให้โชคให้ลาบ
จะให้แบบนั้นจริงหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
เรื่องนี้เราจะพาคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวของเหล่าสัตว์แปลก

ก็เชิญชวนให้เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ย
พากันไปขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อ
แปลกที่ว่ามีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่หมูออกลูกเหมือนช้าง หมูออกลูกมาเป็นช้าง
จมูกเหมือนช้างเปียบเลย ตีนเตินหูเฮ่อโอ้โหน่ารัก เสียดายโอ้โห เหมือนเปียบเลยล่ะครับ
นี่นะคือหมูนะคุณผู้ชมขอย้ำอีกรอบว่านี่นะคือหมู
ที่เกิดมามีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายกับช้าง
โดยเฉพาะตรงจมูกที่ยื่นออกมาเหมือนงวง
ลูกหมูตัวนี้เนี่ยครับคลอดเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
เป็นลูกหมูของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ล่าสุดเนี่ยน้องเสียไปแล้วแต่ก็อาจจะเป็นเพราะน้องเกิดมา
มีลักษณะผิดปกติจากลูกหมูทั่วไป
สภาพของน้องเนี่ยเนื้อตัวไม่เขียวและไม่แข็งเหมือนสัตว์ตัวอื่นที่ตายไปแล้ว
ชาวเน็ตหลายคนบอกว่าน้องอาจจะมาให้โชคก็เป็นได้
ต่อกันที่แม่แมวตกลูกแฝดสองหัวแปดขา
และนี่ก็คือสภาพของลูกแมวแฝดที่ตัวติดกันมีหัวสองหัวและแปดขาเกิดจากแม่แมวชื่อพิงกี้อายุสี่ปีที่ได้ตกลูกออกมาเจ็ดตัวเป็นเพศผู้ทั้งหมดสองตัวแรกเป็นลูกแฝดอย่างที่เห็นหลังออกมาไม่นานแต่สุดท้ายมันก็ตายจากไป
พบเห็นลูกแมวลักษณะนี้มาก่อนและเชื่อว่าเจ้าพิงกี้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดคงมาให้โชคให้ลาบจึงจัดหนักจัดเต็ม
ซื้อลอตเตอรี่ตามเลขที่บ้านของตัวเองซะเลย
ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับป้า
และสุดท้ายกับลูกวัวแปลกมีตาประกายเพชร
ลูกวัวสีน้ำตาลแดงตัวนี้อายุเพียงหนึ่งวันเท่านั้น
เป็นเพศเมียพันผสมระหว่างบรามันกับฮินดูบราซิล
ถูกเลี้ยงไว้ภายในฟาร์มพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ความแปลกของลูกวัวตัวนี้ก็คือมีเขาโผล่ขึ้นมากลางหน้าผาก
แถมยังมีดวงตาเป็นประกายเพชรอีกด้วย
คุณชัยอนันต์จันสิงเจ้าของฟาร์มบอกว่า
เมื่อเขาได้เห็นความแปลกที่มาพร้อมกับลูกวัว
เขาจึงตั้งชื่อให้ว่าน้องน้ำเพชร
และหากจะมีใครมาขอซื้อเขาก็ไม่ขายให้แน่นอน
เรื่องนี้เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวต่างก็พากันแวะไปดูน้องน้ำเพชร
พร้อมขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อ